ครับมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นที่ถนนทองหล่อนะฮะ
บนทองหล่อเนี่ยเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เนื่องจากรถเบ้นคันหนึ่งเนี่ยขับไปแล้วก็ไปปาดหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาก็บีบแตร่เตือนนะปรากฏว่ายิ่งไม่พอใจนะฮะ
จอดรถลงมาแล้วไปชกวินจักรยานยนต์รับจ้างเขา
เขาก็ตามเพื่อนมาช่วยกันนะครับแต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยชักปืนออกมาขู่อีก
ไปดูนะฮะความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณถอดเสื้อบอกมาตัวตัวอะไม่คุณนักเลงหรือเปล่า มี ผมอะก็ผมตำรวจนะ ตำรวจสามารถพกปืนอย่างนี้ได้เหรอ ผมอะผมยื่นปืน ขอดูบัตรหน่อยครับ คุณยื่น ปืนด้วยมีปืน

ถ่ายไว้พกปืนถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้แล้ว

นี่นะฮะคือชุลมุนวุ่นวายตรงนี้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนี่เสื้อดำเกงดำเนี่ยบอกเป็นตำรวจ
ค่ะ อ่าบอกเขาเป็นตำรวจนะครับ แล้วมีเพื่อนนั่นผมทองทอง
หัวทองทองนี่อยู่ข้างกันนี่นะฮะเป็นผู้ชายสองคนมาด้วยกัน
นอกจากนี้ในรถเนี่ยยังมี ผู้หญิงอีกสี่คนแต่ความจริงเป็นสาวสองสองนี่นะฮะ
รวมแล้วเป็นหกคนนะครับรถคันนี้นะครับแต่นี่คนนี้นี่คือคนหลักนะฮะนี่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในซอยทองหล่อนะครับทุกผู้ชมครับ
จักรยานยนต์รับจ้างก็มาช่วยกันเพราะว่าผู้ชายเสื้อดำคนนี้เนี่ยขับรถเบนส์มานะครับ
แล้วก็ไปเฉียวชนวินจักรยานยนต์ไปต่อยวินจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
แล้วก็ขู่เขาบอกเป็นตำรวจชุลมุนวุ่นวายนี่
ไม่ยอมเคลียร์จะไม่ยอมรอเจอตำรวจ จะขึ้นรถให้ได้นะครับ
เหตุการณ์เริ่มวุ่นวายรุนแรงขึ้นคนขับรถเบนท์กับเพื่อนก็พยายามจะขึ้นรถนะฮะ
แต่มีปืนอยู่ในกระเป๋าบางทีก็ชักออกมาบางทีก็เก็บเข้าไปนะครับ
สุดท้ายพอขึ้นไปบนรถเนี่ย จักรยานยนต์รับจ้างเขาเขาล้อมอยู่นะครับ
ไปไหนไม่ได้นะครับก็เลยต้องไปจอดที่ข้างถนน
ไปจอดข้างถนนเนี่ย จังหวัดตรงนี้นะฮะพุ่งไปปู๊ดไปตรงนู้นเนี่ย
จอดอยู่ข้างถนนเพราะเขาบอกผมไม่หนีผมไม่หนี
เขาก็เนี่ยเขาไปจอดอยู่ข้างถนนแล้วลงมาอีกรอบนึง
จังหวะตรงนี้เนี่ย มันเริ่มเดือดนะฮะมันเริ่มปะทุเกิดขึ้น
มีวินจักรยานยนต์คนหนึ่งก็เลยทุบกระจกหน้ารถ

กันลงมามีอยู่ช่วงนึงนี่เขา
เข้าไปด้านในเนี่ย เขาไปหยิบพวกทรัพย์สินอะไรต่างของเขาเนี่ย
สังเกตเห็นในกระเป๋านี่มีเงินเต็มเลยนะฮะ
มีเงินในกระเป๋าเต็มเลยนะครับ
ส่วนในรถเบนส์เนี่ยมากันด้วยกันหกคนนะฮะ

อ่าวินจอยอก็บอกจะมาเอาเงินมาฟาดหัวเขาไม่ได้นะ

เขาเก็บทรัพย์สินเขาอยู่

สุดท้ายตำรวจก็มาถึงนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ต้องตรวจสอบก่อนนะฮะนี่ในรถมีกันหกคนแบบนี้
นะครับคนขับรถชื่อชาวินอายุสี่สิบสี่ปีเพื่อนชื่อยุทธนาสี่สิบ

สองนะครับตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยก็ต้องค้นรถก่อนนะฮะ

บอกว่าผู้ชายคนนี้มีปืนค่ะเจอปืนจริงนะครับ

แล้วเจอยาไอซ์เจอยาเค อยู่ที่ท้ายรถ ทีนี้ก็เลยต้องคุมตัวทั้งหมด
คนบนรถเบนส์เนี่ยไปสอบปากคำที่สอนอทองหล่อ นี่ปืน
กระบอกเงินเงินเล็กแบบนี้นะฮะชักเข้าชักออกอยู่ตอนที่มีเรื่องมีราวบนถนน
วันนี้คุณสุชาดาก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ไปตามคดีนี้ที่สอนอทองหล่อนะครับแล้วได้เจอกับนี่คือคุณบอยนะฮะ
วินจักรยานยนต์รับจ้าง ที่เจอเหตุกับชายขับรถเบนส์แล้วถูกต่อยคนแรกเลยนะฮะ
เขาบอกเมื่อช่วงเช้าเนี่ยรถเบนส์คันนี้ขับมาบนถนนบนทองหล่อเนี่ยนะฮะ
แถวซอยทองหล่อขับมาอย่างเร็วเลยแล้วมาปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของเขา
เขาก็บีบแตรให้สัญญาณเตือนไปนะฮะแต่คนขับรถเบนส์ไม่พอใจขับรถมาปาดหน้าเขาอีกทีนึง
แล้วจอดรถลงมาจากรถเอาปืนมาขู่ บอก จะเอาใช่ไหมจะเอาก็เข้ามา
แล้วต่อยหน้าคุณบอยไปทีนึง จังหวะนั้นมีเพื่อนวินคันอื่นเนี่ยเขาเห็น

ปาดเราแล้วรอบนึงเราบีบแต่ ก็ปาดอีก ใช่

แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อหลังจากนั้น
ก็เรียกให้เขาจอด ผมก็ไปจอดฝั่งตรงข้าม
แล้วเขาก็จอดกลางถนนแล้วเขาก็ถือปืนวิ่งลงมาครับ

พูดมาดีมาดีก็อยู่ทำอย่างนี้ครับผมก็ไม่กล้าเข้าไป
เขาก็ต่อยต่อยผมครั้งเนี่ยข้างเนี่ย ครั้งหนึ่ง
เป็นผมผมก็ไม่กล้าเข้า แต่มีพี่วินหลายคนเข้าไปเลยนะฮะ
ยิงสวนกันออกมาก็ยุ่งเหมือนกันนะครับช่วงจังหวะนั้น
พันธุ์ตำรวจเอกพันศาอมราพิทักษ์ภูมิกับการสอนอทองหล่อบอกว่า
จากการตรวจสอบคนขับรถเบนส์นะครับชื่อนายชาวินนะฮะ
ก็เหมือนกับที่เขาบอกในคลิป แล้วอ้างเป็นตำรวจนะฮะ นายชาวินเนี่ยให้การว่า
เมื่อเช้าจะขับรถไปส่งเพื่อนในซอยทองหล่อระหว่างทางเนี่ย ขับรถปาดหน้าจักรยานยนต์
คู่กรณีจริงแต่คู่กรณีเนี่ยมาให้ของลับเขา อันนี้บอกให้ของลับ
แต่พี่วินบอกแค่บีบแร่ นายชาวินบอกผมก็เลยโมโห
แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจบอกว่าพอตรวจสอบทะเบียนรถ
เป็นทะเบียนปลอมนะฮะรถเบนส์นะครับเจ้าของรถตัวจริงอยู่ประจวบคิริขัน
แล้วรถยังผ่อนไม่หมดด้วย ส่วนนายชาวินถูกแจ้งข้อหาเรื่องของอาวุธปืน
ครอบครองปืนการปลอมแปลงใช้ทะเบียนปลอมคือเรื่องของรถนะฮะ
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดนะครับที่ครอบครองอยู่คือยาไอซ์
ครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายนะ ถูก แจ้ง ครอบครองไว้เพื่อจำหน่าย อืม โดน เพื่อ จำหน่าย
แสดงว่ามันเยอะใช่ไหม อ่านี่ชั่งน้ำหนักแบบนี้เลยนะฮะ ค่ะ
มันเข้าข่ายจำหน่ายนะครับแล้วก็เรื่องของยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะฮะ
คือยาบ้าด้วยนะครับเสพยาแล้วขับรถด้วย
นายชาวินเนี่ยตรวจสอบประวัติแล้วเคยต้องโทษหลายคดีนะครับ
ปีห้าสามคดีบุกรุกสพทหลางที่ภูเก็ต
ปีห้าห้าทำร้ายร่างกายที่บ้านโป่งรัชบุรี
ปีห้าหกคดีทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ข่มขู่ผู้อื่นที่สอนอสุทธิศาล
นายุทธนาที่เป็นผู้ชายนั่งข้างด้วยกันที่ผมสีทองนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดคือยาไอซ์นะครับแล้วก็ร่วมร่วมกันครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
ส่วนคนที่อยู่ข้างหลังนะฮะมีนายอิทธิพันธ์ถูกแจ้งข้อหาเสพและครอบครองยาเสพติด
อีกสามคนนะครับนายปัญจวัฒน์กับนางสาวทามนและนางสาวจิรัฐนินถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดนะครับ
นายชาวินที่บอกเป็นตำรวจตำรวจบอกตรวจสอบแล้วนะฮะ ไม่ได้เป็นนะฮะเป็นการกล่าวอ้างนะครับ
ส่วนนายยุทธนาที่เป็นเพื่อนกันอยู่ข้างเนี่ยเบาะหน้าเนี่ยเป็นลูกตำรวจนะฮะ
แต่เป็นตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจที่อายุทยาซึ่งตอนนี้เกษียณไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปสอบปากคำขยายผลอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยที่มากับรถเบนส์ยังให้การวกวนตำรวจบอก
แต่ขยายผลไปถึงจุดมั่วสุมเสพยาเสพติดแล้วพบว่าเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
กันยันเช้าเลยเหรอ ก็เนี่ยไงเหตุการณ์มันตอนเช้าเนอะคือยังเมากันอยู่ไง
นี่ออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหม แม่ ตำรวจได้พาผู้ต้องหาทั้งสามคนวันนี้
ออกมาจากห้องสืบสวนนะครับเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติมนี่นะฮะ
อ่าซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ย เธอบอกว่าถูกทุบรถก่อนถูกข่มขู่ด้วย
แม้จะลงไปกราบขอโทษแล้วแต่เรื่องก็ไม่จบ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะฮะตำรวจจะคุมตัว ทั้งหมดนะฮะ
บนรถเบนส์เนี่ยไปฝากขังที่สารอาญานะครับตามข้อหาที่แจ้งไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งคนเจ็บฝั่งจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็พยานที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงเจ้าของรถเบนส์ตัวจริง
มาสอบปากคำขยายผลอีกรอบหนึ่งนะครับ